ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะมีสาวหล่อคนนึงนะคะ
ก็ออกไปตามหาแฟนสาวแต่ภาพที่เห็นก็คือ
แฟนสาวไปเดินจูงมือกับผู้ชายในตลาดก็เลยเอารถไปขวางเอาไว้
จะดึงแฟนสาวมาเคลียร์กันมาคุยกันแต่กลายเป็นว่าถูกผู้ชายคนนี้

ที่สาวหล่อฟาดเข้าเบ้าตาโอ้โห
นางสาวพรทิพย์อายุยี่สิบสามค่ะ
แล้วไปเห็นแฟนสาวของตัวเองเดินจูงมือกับผู้ชายอยู่ริมถนน ครับ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปขวางเอาไว้ เพื่อที่จะดึงตัวแฟนสาวมาคุยมาเคลียร์
แต่ผู้ชายคนนี้ผลักเธอจนรถจักรยานยนต์ล้มเอาหมวกกันน็อกฟาดแบบฟาดไม่ยั้งเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่าก็มีคนเยอะ คนเยอะแยะพลเมืองดีเลยมาช่วยห้ามใช่ครับ
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือแฟนสาวของสาวหล่อคนนี้ ดึงมือผู้ชาย แล้วพากันเดินหนีไปแบบไม่มีเยื่อใหญ่

นี่เดินกันไปสองคน ตีสามครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
หล่อคนนี้นางสาวพรทิพย์ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพเมืองพัทยานะคะ
นำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้กับทางตำรวจเธอเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าก่อนหน้านี้เคยจับได้
ว่าแฟนสาวมีผู้ชายคนใหม่ก็คือผู้ชายคนที่ก่อเหตุคนนี้แหละค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันจนตามมาเจอ ครับ
ขี่รถไปจอดขวางแล้วถามแฟนสาวว่าทำไมต้องทำแบบนี้ แต่ผู้ชายที่มาด้วยด่าเธอ
จนมีปากเสียงกันเธอก็โมโหเธอยอมรับว่าผลักอกผู้ชายคนนั้นไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกผู้ชายคนนั้นว่าขอเคลียร์กับแฟนสาวหน่อยได้ไหม แต่ผู้ชายไม่พอใจชกเธอนะคะ
จนเธอล้มและผู้ชายก็เอาหมวกกันน็อกกระหน่ำฟาดใส่เธออีกหลายครั้ง
จนมีพลเมืองดีมาช่วยเอาไว้ค่ะ
ตบหัวหนูค่ะหมวกกันน็อกก่อน แล้วก็ดึงดึงดึงหมวกกันน็อกออกจากหัว
แล้วก็ฟาดหนูลงกับพื้นเลยแล้วก็ซ้ำหนูอีก
หนูลงไปนอนกับพื้นเขาก็ยังฟาดหนู ใช่ค่ะพี่

เขาได้ช่วยดึงอะไรไหมคนห้าม
แม้กระทั่งแฟนหนูยังไม่มาดึงหนูเลยเขาเดิน
ไปเลยค่ะทั้งสองคนแต่พี่คิดดูสภาพหนูที่โดนตอนนั้นน่ะ หนูกลับไปไม่
เรารู้สึกไงมันเจ็บมากเลยพี่มันมึนไปหมดแบบ
ในชีวิตไม่รู้ว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
โอ้โหนางสาวพรทิพย์เธอเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
แล้วดูบาดแผลสิคะดูที่เบ้าตาของเธอ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บจริง
คุณหมอบอกว่ากระดูกที่ใบหน้าแตก เส้นเลือดฝอยในตาแตก
มีเลือดคั่งในตามาตาม่านตายังไม่ค่อยเปิดนะคะ
แล้วก็ปวดตามากมองเห็นได้แค่ลางค่ะ
ก็ยังมีร่องรอยบวมปูดเขียวช้ำที่ดวงตานะคะ
เธอก็อยากจะให้ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ